คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะกลับมาพบกับใบตองรัชตะวันกันอีกครั้ง
ในรายการมูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องค่ะปรบมือเย้
และสำหรับ อี พี นี้นะคะเข้าสู่ อี พี ที่สี่แล้วนะคะ
แต่ต้องบอกว่าใบตองก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมนะ
และใน อี พี นี้เมื่อกี้นี่มีเสียงผู้ชายเล็ดลอดออกมา
อยู่กับผู้ชายค่ะ ผู้ชายคนเดิมค่ะ พี่รันของเรานะคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่รันนะคะ
ก็จะมานั่งเป็นเพื่อนเมาส์มอยกันไปเรื่องความมูอะไรต่างๆเนาะ อะ ครับผม
ทักทายกันไปเรียบร้อยนะคะพี่ลันก็อยู่กับเรามาหลาย อี พี แล้ว
ก็เลยมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเนื้อหาของ อี พี เนี้ย
คือเคยสงสัยกันไหมคุณผู้ฟังทุกคน
ว่าเวลาเราไปที่ศาลต่างๆศาลตาศาลยาย ศาลพระพรหม ศาลอะไรก็แล้ว อืม ครับ
แต่นอกจากจะมีของไหว้เป็นนางรงนางรำ
จะเห็นบรรดารูปปั้นสัตว์ที่เขานำมาแก้บนกันนะคะ
ที่วางเรียงรายด้านหน้าศาลเนี่ยเยอะมาก
แต่สัตว์ก็จะมีเยอะแยะหลากหลายชนิดด้วยเช่นเดียวกัน

ก่อนที่เราจะมาอัดรายการเนี่ยพี่รัน อืม
วันก่อนไปแถวเมืองทองธานี
ถ้าใครไปแถวเมืองทองนี่จะต้องรู้เลย
จะต้องเห็นเลยว่าม้าลายเยอะมาก

เพราะว่าใบตองผ่านตั้งแต่เด็กๆเนาะตอนเด็กๆเคยไปไม่เข้าใจอะว่าแบบ ม้าลายจะมาตั้งอยู่แถวนี้ทำไมแล้ว มีหลายครับผม อืม อะฮะ

ว่าเออเขาเขาเอาม้าลายมาเรียงรายเอาไว้ตรงนี้ทำไมใช่ไหม ใช่เล็กกลาง ใหญ่มา มีครบทุกไซส์เลยใช่ไหม โอ้
และที่สำคัญนะคือพี่ เห็นแบบมี อืม

อะไรแบบนี้เยอะมากก็เลยทำให้ใบตองฉุกคิดขึ้นมาได้แล้วก็
สงสัยเหมือนกันเนาะว่าทำไมอะทำไมต้องเป็นม้าลายอะพี่ลัน
ทำไมคนถึงนิยมเอาม้าลายเนี่ยมาแก้
ก็สงสัยแหละว่าสัตว์ต่างๆมันมีความหมายไหมเวลาที่
เราจะมาแก้บนไม่ว่าจะเป็นตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตาม ศาลตามอะไรก็แล้ว อืม
แต่อย่างที่บอกไป อะก็เลยมาพูดคุยกับทีมงานเนาะ ครับผม
กับ พี่รัน เนาะก็ คุยกันว่าหาข้อมูลกันดูไหมว่า อ่าเหมือนเดิม จ้ะ
ที่มาที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของการที่เรามักจะแก้บน
รูปปั้นของสัตว์เนี่ยมันมีรูปปั้นของสัตว์แบบไหนบ้าง
ฮิตแล้วก็แปลกแล้วก็คนนิยมนำมาแก้บนกัน
น่าสนใจใช่ไหมคะและแน่นอนวันนี้จะมาไขข้อข้องใจกันล่ะ
คุณผู้ฟังทั้งหลายถ้าอยากจะทราบข้อมูลแล้วก็อยากจะรู้ว่า
สัตว์ชนิดไหนที่เป็นที่นิยมและคนมักจะนำไปแก้บน
ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าค่ะเราจะไปมูกันให้รู้
มูแล้วต้องรู้เรื่องไปกันเลยจ้า
พูดถึงเรื่องของการแก้บนแล้วอะเตือนก่อนนะคะ
ใครเคยบนบ้าง ใครเคยไปบนบานสารกล่าวอะไรเอาไว้

อันนี้อันนี้ซีเรียสนะพูดจริง นะบางคนลืมไงใช่ไหม เออ

อ๋อ ใบตอง จอด เวลาเราแบบขอพรอะไรเงี้ยจดว่าที่เนี้ย

เดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่าให้ฟังดูไม่แน่
มีโอกาสอาจจะได้แก้บนด้วยรูป ปั้นสัตว์กับ เขาบ้างเหมือนกัน อ่าได้แก่บนนี้
มา เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ โอเค
ความเชื่อของคนไทยเกี่ยวกับรูปปั้นของสัตว์ที่เอามาใช้แก้บน
บอกเลยว่ามันค่อนข้างจะแปลกถึง ขั้นต้องร้องว่าอืม

แต่ว่าเดี๋ยวฟังแล้วคุณผู้ชมอาจจะลองเฮ้ยตามก็ได้
มารูปปั้นสัตว์ตัวที่หนึ่งตัวแรกที่เลือกมาเล่าให้ฟัง ครับผม
ไอ้เต้าม้าลาย
ก็อย่างที่บอกแล้วว่าเห็นเยอะ มากแถวเมืองทองนี่เยอะมาก จ้ะ
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไร แบบเนี้ย มา ครบทุกไซส์
ม้าลายเนี่ยค่ะความเชื่อกับคนไทยเนี่ยคือ
เรามักจะเห็นม้าลายเนี่ยไปแก้บนแถวสารพระภูมิบ้างใช่ไหม
หรือสารเล็กสารใหญ่อะไรต่างมีหมดเลย
แล้วก็จะมาเยอะแบบเป็นหลักร้อยหลักพันตัวเลย
แล้วก็ตั้งคำถามว่าที่มาที่ไปเนี่ยคืออะไร
ความเชื่อเกี่ยวกับการเอาม้าลายมาถวายนี่ช่วยเรื่องอะไร ครับ
มาดูกันเรื่องของลัทธิเจ้าพ่อม้าลาย

เขาเรียกกันว่าลัทธิเจ้าพ่อม้าลาย
คืออันนี้เขาบอกว่ามันคือคติการเอาม้าลายไปถวายตามสารตาสารยาย
จริงแล้วเนี่ยต้นกำเนิดนะนะไม่รู้

ไม่รู้ว่าต้นกำเนิดมันมาจากไหนยังไง
แต่อย่างนี้ค่ะบางคนเขาอธิบายเอาไว้บอกว่า
เริ่มจากการที่สมัยก่อนเนี่ยนะคน ขับรถสิบล้อเนี่ยอืม
เขาเอาม้าลายมาถวายเอาไว้ตามศาลริมทาง

เพราะว่าเขาใช้ชีวิตบนท้องถนน
ขับรถตลอดแล้วม้าลายก็เปรียบเสมือนทางม้าลาย

ใช่ทางม้าลายมันจะพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยไงคะ
มันก็เลยเหมือนแบบว่ามีคนเอาม้าลายมาถวายเอาไว้ตามสารต่างริมทาง
เพื่อ ให้เป็นกุศโลบายเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย

และคงจะมีคนเห็น ว่าอุ๊ยมีม้าลายมาถวาย อืม
หลังจากนั้นอ้าวม้าลายมาเต็มไปหมดเลยก็ทำตามทำตามกันมา
เขาก็เลยคิดว่าม้าลายเนี่ยหมายถึงความสะดวกแล้วก็ปลอดจากอุปสรรคอันตรายใด

ต้องให้แคล้วคลาดปลอดภัยอะไรประมาณนี้

มีอีกอันหนูว่าอันเนี้ยหนูชอบ อันไหน
คืออีกหนึ่งตำนานเจ้าพ่อม้าลายเนี่ยนะ
มีคนเขาเล่าต่อกันมาว่า

ฝรั่งคนนี้เนี่ยนะเขาไปไหว้ศาลเจ้า อ๋อมีฝรั่ง
ฝรั่งไปถามคนแถวนั้นว่าเวลาเราไปไหว้สารเจ้าเนี่ย

สงสัยฝรั่งคนนี้อาจจะ มีศรีภรรยาเป็นคนไทย จ้า

คนไทยอาจจะแปลให้ฟังหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แต่ว่าคนไทยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะมา

ถูกไหมเวลาเราไปไหว้ตามศาลตามอะไรต่าง

แต่ความฝรั่งอะเขาจะไม่ได้รู้จักคำไทยไง

มาลาย มาลาย

ก็เลยเพี้ยนจากมาลัยมาเป็นมาลาย

มือเลย อันนี้ชอบ อันนี้ซื้บ อันนี้ชอบ

แล้วทีเนี้ยฝรั่งคนนั้นอะ เขาก็เลยไปตามหามาลาย ครับ โอเค
มีมาลายไหมจะเอาไปถวายศาลเจ้า

พอคนไทยเห็นม้าลายถูกเอามาถวายแก้บนที่ศาลตามค่ะ

ก็คิดว่า เจ้าพ่อแถวนั้นอาจจะชอบม้าลาย เฮ้ยเอาจริงๆเรื่องนี้เล่ามามันเหมือนฟังดูตลกนะพี่รันเนาะ แต่ว่าเอาจริงๆมันมีความน่าจะเป็นไหมมันมี ความน่า จะเป็นไปได้เหมือนกันเนาะ เออ อา ม้าลาย เออ มี สิทธิ์นะ อา แล้วบางทีนะ ฝรั่งคนเนี้ยเขา

เพราะว่านังนี้เล่ามามันเหมือนฟังดูตลกนะพี่รันเนอะ

ติแล้วเราจะเห็นการถวายตุ๊กตาช้างม้า หน้าศาลพระภูมิใช่ไหม คะหรือแม้แต่นางรงนางรำอะไรแบบนี้ แต่ทีเนี้ยมันอืม จ้ะ โอเค
มีอยู่คนหนึ่งเขาอยากจะได้ม้าที่มันตัวโต
มันไม่มี ใครทำวางขายไงคะปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีแต่ ตุ๊กตาช้างม้า เล็ก ๆแต่ เขาไปเห็นตุ๊กตาม้าลายอะ ที่มันตัวใหญ่ที่มันเหมือนตั้งในสนามเด็กเล่นบ้างสวนหย่อมบ้างเ หมือนเอาไว้ตกแต่งเหมือนเวลาไปสวนโอเค อ๋อ ช้าง อืม อืม อ๋ อ
แน่นอนเรื่องของตามเคยก็มา พอมีคนเห็นว่ามาถวายม้าลาย เอ้าเฮ้ยหรือว่ามันจะดี ก็เลยทำตามต่อๆกันมากลายเป็นลัทธิอีกหนึ่งลัทธิการถวายม้าลาย แม้แต่ศาล อา เออ อ๋อ

ก็อาจจะแบบเออ ชอบ เห็นมี เห็นมีความสวยงาม เห็นมีความแปลกหรือแบบ ถูกใจท่านน่ะ อ๋ อ ชอบม้าลาย เป็นไป ได้ ค่ะ ใช่ ก็จัดเลย เอาเป็นว่าใคร จะจะเหมือนขอพรแล้วจะแก้บนด้วยม้าลายก็ลองดู ถ้าบนบานศาลกล่าวแล้วหรือใครเคยถวายม้าลายอย่างเงี้ยลองลองส่งมาพูดคุยกันดูได้นะ แล้วแบบอะ อ่าดีดี
ขออะไรแล้วได้ไปอะไรแบบเนี้ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าส่วนใหญ่เขานิยมขออะไรถึงจะมาแก้ด้วยมาลายเนาะ มาถึงรูปปั้นสัตว์ตัวที่สองนะคะที่ ฮอตฮิตมากๆนั่นก็คือไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงอะไรกันอืม ครับผม
ใคร โอ้โหลูกคอสิบแปดชั้นก็มาจ้า ร้องมาเป็นเพลงเลยรู้เลยว่าอะไร ครับผม รูปปั้นไก่ ไก่เนี่ยจริงๆเราก็นึกถึงข้าวมันไก่ ไก่ต้มน้ำปลา อะไรฮะ ก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกัน พูดถึงไก่ หลายๆคนไม่ได้นึกถึงการแก้บนด้วยไก่เท่าไหร่ แต่ว่าถามว่าเคยเห็นไหมอันนี้ก็เคยเห็น เดี๋ยว เรากินข้าวมายัง อาเจ้าตาย ครับครับ
เคย เห็นเยอะ ด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือด้วยความเชื่อของชาวไทยที่ปกติแล้วเขาจะตั้งไว้หน้าร้านค้าบ้าง ตั้งไว้หน้าศาลพระภูมิบ้างเขาบอกงี้ ว่าไก่เนี่ย รูปปั้นที่เราเห็นนะจะอ้าปากเอาไว้เหมือน เป็นการจิกเงินเออ เคยเห็น ใช่ครับอืม อือฮึ ครับ โอเค
จิกทองและเหมือนเป็นเคล็ดให้ร่ำรวยนั่นเองก็คือเขาจะ มีรูปปั้นไก่ไว้หน้าร้านค้าเคยเห็นอันนี้เคยเห็น ใช่ไหมคะ ทีนี้ปกติอะเราจะเคยเห็นรูปปั้นไก่ที่เป็น อืม อืม ๆ ครับ
โต้งอะ เป็นรูปคู่รูปปั้นคู่เลย นะ ข้าง หนึ่งสี เงินตัวหนึ่งสี ทอง ใช่ไหมคะ นั่นแหละเขาถือว่ามันเป็นแบบเหมือนมงคลอะไก่เงินไก่ทอง จิกเงิอ่า รูป ปั้นคู่ อ่าเคยเห็นอยู่ สี ทอง ใช่จ้ะ อ๋อ
ความหมาย มงคล ด้วยแล้วก็จิกเก็บด้วยนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่ารูปปั้นไก่อะ ค่อนข้างเป็นที่นิยม เรียกเงินเรียกทรัพย์จ้ะ ครับ

ใช่ไหมคะหรือแม้แต่นั่งโรงนั่งรำอะไรแบบนี้
แต่ทีนี้มันมีอยู่คนหนึ่งเขาอยากจะได้ม้าที่มันตัวโตอ่ะ
อะไร คุยคุยเขี่ยเขี่ย จิก หนอน กิน หนอน ใช่ไหมคะหาหนอนหาตะขาบคือกินเป็นอาหารเนี่ยแหละ ก็เลยใช้ไก่รูปปั้นไก่ มาแก้เคล็ดหนอนพิฆาตที่มันสายไฟอะไร จิก นู่นอา จิก นู่นนี่นั่น โอเค โอเค ครับ
แต่มันไม่มีใครทำวางขายไงฮะ
ปกติแล้วมันก็จะมีแต่ตุ๊กตาช้างม้าเล็ก

ไก่ชนหรือรูปปั้นไก่โต้งเนี่ยไปแก้บนตามความ เชื่อ ชาวจีนเขา ก็มีความเชื่อเหมือนกันแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเกิดปีเถาะไม่ต้องไปหาอะไรเกี่ยวกับไก่นะเพราะ ว่าไก่จะชงกับปี เถาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนมี คนอืม ครับ อา คนจีน ครับอืม ปี เถาะ อ๋ออือฮึเกิดปีเถาะอันนี้ไม่แนะนำ ไม่แนะนำให้มีรูปปั้นไก่เพราะว่าจะเกิดความขัดแย้งกันให้เกิดความยากอ๋ อ
เขาคงจะแบบถ้าเกิดฉันสมหวังนะฉันจะเอาม้าตัวโตมาถวายเลย
โอเคก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรม้าลายก็คือม้าเหมือนกัน
ยีราฟเนี่ย จริงๆ เออพ่อยีราฟเนี่ยค่ะชื่อดูน่ารักน่าเอ็นดู ทำไมถึงเอามาแก้บนเกี่ยว อะไรกับความเชื่อ เขาว่ากันแบบนี้พี่รัน ความเชื่อส่วนมากที่เกี่ยวกับยีราฟเนี่ยจะมาจากทางนักเรียนนักศึกษาซะส่วนใหญ่ ครับ ครับเออจ้ะ ครับ

เขาบอกว่าเขาขอแล้วมันประสบความสำเร็จจริงๆไง มันมีไง เขาก็เลยมา แก้บนแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนยีราฟยีราฟยีราฟยีราฟเต็มไปหมดเลย เฮ้ย ตา ด อ๋อเป็นที่กล่าวขานกันไปเลยที เดียวเชียวในที่ม่ หาลัยแบบนี้ ใช ถูกต้องก็เลยเรียกศาลเจ้าพ่อตรงนั้นว่าเจ้าพ่อจีราฟ อืม ค่ะอ๋อเออแต่ใบตองจ๋าพี่เคยได้ยินมาว่าการแก้บนด้วยยีราฟเนี่ยคือเขาทำให้เราเก่งหรือแบบเรียนดีขึ้น

การที่เราจะเชื่อถือเรื่องอะไรต่างๆเรา ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังข้อมูลต่างๆกันด้วยก็เอามาเล่าสู่กันฟังเพื่อความ บันเทิงด้วย แล้วก็เพื่อความเข้าใจบางคนอาจจะสงสัยเหมือนที่เราสงสัยไง ก็เลยหาข้อมูลมาฟังอาจจะไม่ต้องแบบเป็นข้อมูลที่จริงจังหรือซีเรียสมากเกินไปเพราะ ว่ามันก็เป็นเรื่องเล่าอะนะพวกพอืมอืมครับผมจ้ะ อืมอืมเรื่องเล่ากัน ต่อมาครับผม วกความเชื่อต่างๆอะไรแบบเนี้ย อะเป็นไงพี่

ชมกันดูนะคะความเชื่อความศรัทธาของใครไม่ว่ากันแต่อย่างที่บอกแล้วว่าใครที่ไปบนบานศาลกล่าวแล้วเฮงแล้วปังยังไงก็ ยินดีด้วยอย่าลืมส่งข้อมูลมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ว่าเคย แก้บนด้วยอะไรกันบ้างหรือว่าใครเคยแก้บนด้วยรูปปั้นสัตว์ต่างๆแบบเนี้ย ขอพร เรื่องอะไรแล้วถึงประสบความ สำเร็จ ใช่ไหมเพราะอย่าง ใบตอครับผม อืมอืมอืม อืม อื อ ๆ ๆ ๆๆความ สำเร็จ เออ จ้ะงเองถามว่าเป็นคนแก้บนบ่อยไหมหือ ไม่ค่อย ไม่ค่อย จะแบบไม่ค่อยจะไม่เคย อ้อไม่ค่อย

อ่าถ้าบนบานสรรค์กล่าวแล้วหรือใครเคยถวายม้าลายอย่างเงี้ย
ลองส่งมาพูดคุยกันดูได้นะอ่าดี